ส่วนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ
ว่าจะเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะ

แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศในประเทศเนี่ยนะคะ
ขออภัยค่ะหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสองราย

ผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ในประเทศไทยจะถึงหกแสนอยู่แล้วนะคะ

ผู้เสียชีวิตสะสมในประเทศไทยค่ะ
ขณะที่ผู้รักษาหายแล้วมีจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ราย
เอาเฉพาะวันนี้เนี่ยนะคะรายวันนะคะ
ตัวเลขต่างจังหวัดตอนนี้หลายคนก็เป็นห่วง
โดยเฉพาะพื้นที่สีแดงเข้มเช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครนะคะ
ไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ชนบุรี

วันเดียวพบผู้ติดเชื้อเพิ่มถึง หนึ่งพันหกสิบสอง ราย
เป็นอีกหนึ่งในหลายจังหวัดนะคะที่มีตัวเลข
ผู้ติดเชื้อในรายวันเป็นพันเลย

การติดเชื้อส่วนมากในพื้นที่ชนบุรีค่ะ
จะเป็นสถานประกอบการต่างนะคะ
ที่มีคนเยอะเป็นตลาดเป็นแคมป์คนงาน
เป็นสถานที่ก่อสร้างและเป็นชุมชนค่ะ
สมุทรสาครวันนี้พบผู้ติดเชื้อเยอะเช่นเดียวกันนะคะ

จำนวนผู้ติดเชื้อที่อยู่ระหว่างการรักษามีมากกว่า

พอเห็นตัวเลขไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โดยรวมทั่วประเทศไทย
แยกพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มต่างแล้วเนี่ยนะคะ
มันมีความคิดและคำถามเกิดขึ้นในใจไปพร้อมกันเลย
จะเยอะแบบนี้ขึ้นไปอีกไหม
และจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานหรือเปล่า
นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโคศกกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กเปิดเผยข้อมูลแบบนี้ออกมานะคะ
คาดการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยใช้แบบจำลองคณิตศาสตร์
ในอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าหากไม่มีการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้น
คำว่าเข้มข้นเข้มข้นถึงขนาดไหนก็คือไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อาจเกิน สี่หมื่น รายต่อวัน
สูงสุดจะอยู่ที่วันที่สิบสี่กันยายน
อาจจะเสียชีวิตมากกว่าห้าร้อยรายต่อวันค่ะ
อันนี้เป็นคุณหมอนะคะเป็นลักษณะของแบบจำลองมานะคะ
แต่ถ้าหากมีมาตรการล็อกดาวน์โดยมีการใช้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
ก็จะช่วยลดการติดเชื้อลดการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามการล็อกดาวน์ในช่วงต้นนะคะ จะยังไม่เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลด
มากนักแต่จากนั้นประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์มันจะค่อยๆลดลงค่อนข้างชัดเจนค่ะ
โศกระทรวงสาธารณสุขยังระบุเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่ากระทรวงจะกำชับนโยบายให้ยาฟาวิพิราเวียเร็วที่สุด
ซึ่งสองเดือนจากนี้จะมียาประมาณแปดสิบล้านเมตรค่ะ

เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยทั้งในโรงพยาบาลและผู้ป่วย
ต้องแยกกักตัวที่บ้านแยกกักตัวในชุมชน

พื้นที่กรุงเทพมหานครฉีดครอบคลุมแล้วนะคะ

เฉพาะผู้สูงอายุในกรุงเทพฉีดไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ส่วนเดือนสิงหาคมจะมีการฉีดวัคซีนอีกประมาณสิบล้านโดส
กระทรวงเองจะปรับการจัดสรรให้ต่างจังหวัดเพิ่มมากขึ้น

ก็คือหลังจากที่กรุงเทพปริมาณค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจแล้ว
ก็จะกระจายลงสู่พื้นที่ต่างจังหวัดมากขึ้นนะคะ
เพราะว่าต่างจังหวัดตอนนี้มีปัญหามากนะคะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนจนไม่รู้จะไปฉีดตอนไหนอะค่ะ
นายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าตอนนี้จำนวนเตียงผู้ป่วยทั้งในประเทศนะคะ

มีเตียงในประเทศสามารถรองรับได้ประมาณหนึ่งแสนเตียง

มีการเพิ่มเตียงเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เตียง
ขณะนี้ใช้ไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบ
โดยเฉพาะกรุงเทพค่ะเกือบเต็มค่ะ
ใช้ไปเกือบร้อยละเก้าสิบ

ส่วนเตียงสีแดงและสีเหลืองใช้เกือบหมดแล้ว
ยกเว้นภาคเหนือที่เตียงสีเหลืองใช้ประมาณร้อยละหกสิบหก
อย่างไรก็ตามนะคะไม่สามารถเพิ่มเตียงมากกว่านี้อีกแล้ว

และตอนนี้ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
อย่างที่ทางด้านของหมอเขาก็บอกนะคะว่าการล็อกดาวน์เนี่ย

มันต้องเว้นไปอีกระยะหนึ่งสักสี่สัปดาห์

ดาวน์ของประเทศไทยถ้าเทียบกับประเทศอื่นแล้ว

เพราะว่าถ้าเป็นประเทศอื่นคือห้ามออกจากบ้านเลย

เพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าจะสามารถดึงตัวเลขลงได้แค่ไหน

ด่านหน้าเหนื่อยที่สุดเลยนะคะเหมือนกับ